สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกัน

ก็ควรจะเจอเพราะว่าถ้าไม่เจอแกก็โดนเวลาแกไม่มาก็โดน

กรวดน้ำ เออนะ เออกรวดน้ำคว่ำขัน
ไปเรื่องแรกวันนี้นะฮะเรื่องราวของน้องน้ำตาลเดอะสตาร์
นะครับก็วันนี้คุณหมอได้มีการแถลงข่าว
ไปแล้วนะฮะประมาณสักบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
นะครับก็หลังจากที่น้องน้ำตาลบุษลันทองชิว
มีเลือดออกจนกระทั่งสุดท้ายต้องหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
คือสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะสาเหตุอะไร
ได้มาแถลงข่าวนะครับพร้อมเปิดเผยการล่าสุดของ
ทางนักร้องนักแสดงสาว โดยศาสตราจารย์ดร.
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาแล้วก็รอง
ศาสตราจารย์ในแพทย์ปรัญญาสากิลักษณ์นะฮะ
บอกว่าเนื่องจากยังไม่พบตำแหน่งที่เลือดออกจึงต้องเฝ้าระวังและหาสาเหตุต่อไป
แล้วก็ให้ยาเพื่อลดอาการสมองบวม
ขณะนี้ยังคงให้การรักษาแบบประคับประคอง
รวมกับการใช้เครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอด
เคสของน้ำตาลปัญหาใหญ่อยู่ที่ปอด

ที่หัวใจหยุดเต้นเพราะปอดนั้น
ไม่สามารถแลกเปลี่ยนอากาศหายใจได้
เนื่องจากเลือดเข้าไปอุดหลอดลมทั้งสองข้างนะครับ
สิ่งที่ต้องทำคือนำเลือดออกจากร่างกายน้ำตาล
แลกเปลี่ยนอากาศข้างนอก
พร้อมใช้เครื่องพยุงปอดและหัวใจ

และน้องน้ำตาลนะครับมีภาวะเป็นกรดในเลือดสูง
กรดที่ร่างกายผลิตไม่สามารถขับออกได้
และแก๊สที่เป็นของเสียของร่างกายก็ไม่สามารถขับออกได้เลย
ต้องนำเลือดนั้นออกมาฟอกข้างนอกนะฮะ
รุปแล้วผู้สื่อข่าวถามนะครับว่า
น้องน้ำตาลนั้นเป็นโรคอะไรกันแน่

จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อรู้ว่าเลือดออกที่อวัยวะไหน
และจุดนั้นสัมพันธ์กับอวัยวะใด
ตอนนี้รู้แค่ว่าเส้นเลือดแตก
แล้วก็ไหลเข้าไปในระบบท่อหลอดลมต่าง
แต่ไม่รู้ว่าจุดแตกอยู่ตรงไหนนะฮะ
ไม่ใช่ไข้เลือดออกไม่ใช่ปอดแตก
ไม่ฟันทงว่าเกิดจากการที่มีเลือดกำดาวของน้องน้ำตาลไหลบ่อยหรือเปล่า
นักข่าวถามต่อนะครับว่าน้องน้ำตาลจะหายเป็นปกติหรือไม่
คุณหมอบอกว่าหากร่างกายของน้ำตาลผ่านช่วงวิกฤตช่วงนี้

ขั้นตอนไปต่อไปเนี่ยนะฮะก็จะสืบค้นว่าตรงไหนคือจุดเลือดออก
ถ้าเจอก็สามารถรักษาได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
แต่ตอนนี้ถ้าทำเนี่ยจะได้ไม่เท่าเสีย

น้ำตาลไม่อยู่ในสภาพที่จะทำอะไรได้
ตอนนี้สัญญาณชีพคงที่ไม่เห็นเลือดออกมาตามท่อหายใจ
แต่การไม่มีเลือดออกมานั้นไม่ได้บ่งบอกนะครับว่า
อดนั้นจะกลับมาทำงานได้หรือไม่
ไม่อยากให้คาดการณ์ในเชิงบวก
ต้องเฝ้าติดตามวันต่อวันนะฮะ
หลังจากนี้ครับคำถามที่นักข่าวถามไปนะฮะ
อาการนี้โอกาสจะเกิดขึ้นกับคนได้ง่ายหรือเปล่า
คุณหมอบอกแบบนี้ครับว่าอาการของน้องน้ำตาลนั้น
แพทยอมรับนะครับว่าไม่เคยเจอมาก่อน
ซึ่งเคสแบบนี้มีโอกาสขึ้นยากมากเลย

เพราะมันเหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ยังเจอง่ายกว่าหนึ่งหมื่นล้านคนอาจมีแค่รายเดียว
หมื่นล้านคนมีแค่รายเดียวที่เป็นแบบนี้
แสดงว่าเกิดมาหมอเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันยังไม่

โรคไหลไงโรคไหลตายเหมือนกันอะ คืนนี้ทุกคนต้องคุณหมอต้องกลับไปเปิดตำราหากันเลยนะครับว่า

มันก็ยังยังพอเข้าใจเนอะ

เด็กแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็มันไม่ได้มีทรายอะไรบอกเหตุมาก่อนเลย
คือตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดว่าเลือดออกที่ปอดหรือเปล่าหรือ
ก็เลยยังสงสัยอยู่ว่าจุดไอ้ที่เลือดออกอยู่ตรงไหน
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอดูอาการต่อไปว่า

แต่ตอนนี้ก็สบายใจอย่างหนึ่งคือ

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกได้
เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่สัญญาณเพราะมันก็เลยหาสาเหตุไม่ได้
ก็คือจะบอกได้เนี่ยนะก็เฉพาะแค่ว่า
ต้องรอดูอาการวันต่อวัน

ทุกวันนี้สังเกตไหมว่าคนเราเกิดโรคแปลก
เริ่มมาจากคิดว่าตัวเองเป็นหวัดทั้งนั้นเลย

หนึ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นไข้เป็นหวัด
แล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะลามเหมือนน้องน้ำตาลเนี่ย
เมื่อวานมีโอกาสคุยกับทางเพื่อนว่า
เขาก็บอกว่าน้องคิดว่าตัวเองเป็นไข้เป็นหวัดพี่หนุ่ม

ไอปุ๊บแล้วก็มีเลือดแล้วก็เลือดไหลออกมาอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่สบายหรือไออะไรอย่างนี้ไปหาหมอเถอะ
นิดนึงอย่าไปคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรร่างกายฉันแข็งแรงอะไรเงี้ยไม่ได้นะฮะ

หมายถึงว่า ใช่ไม่แต่หมายถึงว่าพอมีไวรัสนี้เราก็มียาไปแก้ได้ใช่ไหม

ที่จะไปแก้มันก็ไปสายพันธุ์เปลี่ยนไปเรื่อย
พี่ดาราอย่างนี้วันนี้พี่มอสไปเที่ยวไปเยี่ยมใช่ไหมคะ
ก็ยังบอกว่าน้องหน้าตาก็ยังแจ่มใสทำไมว่า

มันอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน มันเป็นอยู่ข้างใน

เขาก็ทำกันอยู่หลายปีนะเป็น

ลายน้ำกินได้แก้โรคเหรอผมไปเอาในรถ

ไม่เดี๋ยวฉันสองคนอ่านไปก่อน
ในขณะเดียวกันวันนี้มีสมาชิกนะฮะ

โอเคแต่วันนี้มี สมาชิก เว็บไซต์พันทิปรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ ฉันกลัว
ขอคำปรึกษาว่า ท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะ
คิดยังไงเพื่อนจะแต่งงานแล้วบอกว่า เฮ้ยจะไปงานแต่งงานเนี่ย
ต้องใส่ซองหนึ่งพันบาทนะอย่าต่ำกว่าหนึ่งพันบาทนะ
คือเจ้าบ่าวเจ้าภาพบอกว่าอย่าใส่ซองต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะนะฮะ
แต่ตอนเราแต่งเพื่อนใส่ซองร้อยบาท แต่เวลาจะไปปุ๊บเอาละอย่าอย่า
อย่าใส่ต่ำกว่าหนึ่งพันบาทนะโดยแล้วว่าตอนที่ตัวเองจัดงานแต่งงานเนี่ย
มีเพื่อนไม่มางานกันหลายคนจึงฝากซองมากับเพื่อนผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเพื่อนคนนี้ได้ใส่ซองให้ตนเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
นะฮะตอนกลับก็ได้เดินบอกอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็จะตามงานแต่งงาน
เขาก็จะมีบุฟเฟ่นึกออกไหมทำแบบไม่ใช่บุฟเฟ่เหมือนอาหารที่เป็นซุป
ก็จะมีแบบว่าเอาอาหารสดมาก็จะมีเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อกุ้ง
เด็ดกว่านั้นขอเนื้อหมูนะฮะไปทำหมูกระทะหน่อย
ไหนงานงานนี้เนื้อหมูมันมีเยอะขอเนื้อหมูไปทำหมูกระทะหน่อย
แต่ด้วยงานใกล้เลิกแล้วก็ทำให้เนื้อหมูเหลือน้อย
ซึ่งตนก็พยายามมาให้แต่เพื่อนคนนี้กลับไม่พอใจแล้วพูดว่า
แค่นี้มันจะกินอิ่มเหรอวะ ใส่ซองร้อยหนึ่งพาคนไปห้าคน
ตอนกลับบอกขอเนื้อหมูกลับไปทำหมูกระทะหน่อย
พร้อมกับพูดต่อว่าเอาซองไปให้ตั้งเยอะแต่ดูแลไม่ดีเลย
ไหมล่ะคนเรามันแปลกนะทุกวันนี้นะผ่านไปสามปี
เพื่อนคนนี้กำลังจะแต่งงานตามธรรมเนียมแล้วจะต้องใส่ซองต้องขอดูว่า
ซองมาให้เรากี่บาทก็ต้องใส่ไปเท่านั้นถูกต้องไหมฮะ
ตามธรรมเนียมว่าเขาเคยใส่ให้เราเท่าไรเราก็จะต้องใส่กลับไปเท่านั้น
กับบอกตนกับเพื่อนว่าต้องผูกแขนไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทนะฮะโดยเฉพาะตนเพราะงานแต่งเนี่ยเอาซองไปให้ตั้งเยอะ
ส่วนตัวคิดว่าไม่ ส่วนตัวคิดไม่ตกว่าจะใส่เงินกลับไปเท่าไหร่ดีไม่อยากให้อีกฝ่ายนึงเอามาพูดลับหลัง
ทั้งนี้นะฮะได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่นผมว่าควรใส่ตามที่ตัวเองพอใจนะ
อันนี้เขาว่ากันอย่างนั้นเนาะไม่น้อยก็ไม่ว่าน้อยหรือเยอะนะฮะก็ให้เขาไปไม่มากจนเกินไป
แต่ที่เหลือคือเรื่องของเขาแล้วล่ะเพราะคนเราจะทำให้หลายๆคนพอใจกับสิ่งเหล่านี้มันยากนะ
แต่วันนี้ฉันว่าไอ้พวกนี้ไม่น่ากลัวแองจี้เคยไปตามงานแต่งงานพี่ม้าเคยไปตามแต่งงานแต่งงานแต่งงานไหม
มีเขาพูดแต่ว่าเรา ไม่นั่น มี มีมี โอ้ โหเยอะมากฉันเคย เจอ ฉันเคยเจอเลยนะ เอาคุณหนุ่มมาแล้วเหรอฮะ เออ
คนขับรถหายไปไหน เดี๋ยว อ้าวตายแล้วอดเลย

วันนี้คุณไปเจอสมาร์ทการ์ดมา สมาร์ทการ์ดจริงๆมันเป็นยังไงไปเจอมาไปเจอ

จำไม่ได้แล้วใครลงรูปให้ดู
มาเล่าเรื่องสมาร์ทการ์ดตอนนี้รู้สึกว่าเป็นที่พูดถึงกันเยอะเหลือเกินว่าโอ้โห
มันสามารถสร้างรายได้ให้เขาเป็นมหาศาลเลยนะพี่ ใช่แต่แต่มันยิ่ง
กว่านั้นคือในสมาร์ทการ์ดนั้นน่ะมันมีกรรมตภาพรังสีอยู่
ก็สวยสิ ก็เป็นตะกง เหมือนกับเมื่อก่อนกระติกที่เราใช้
ตะกัวอย่างเงี้ยเหรอ น่ากลัวยังไม่ได้อ่าน อันนี้อ่านไปยังคุณอ่านไปยัง คุณอ่านของคุณให้จบ
ก่อน เขามีดราม่าเนี่ยคุณแม่ คุณอ่านของคุณไป เดี๋ยวผมเอาอันนั้นมาให้ดู เออ เรื่องของดิฉันนี่ก็เป็น
เรื่องเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถนี่แหละค่ะซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
ก็คนชอบจะมีศิลปะกันเกิดขึ้นในที่แปลกๆนะฮะ ที่ที่ไม่
ควรจะมีก็ดันไปมีซะอย่างนั้นเอง กรมการขนส่ง ทำไมอะ
เขาก็เลยเตือนมาว่าไอ้พวกแผ่นสติ๊กเกอร์อะไรทั้งหลายที่
เอาไปแปะตามทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้บดบังไอ้ส่วนที่มันจะเป็นความสำคัญเนี่ยนะคะจึงทำให้เกิดการผิดกฎหมายได้นะ ในการทำให้แผ่นทะเบียนเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไป
นะตามกฎในกฎกระทรวง ในฐานะที่ไปเปลี่ยนแปลงโดยวิธีใดๆก็แล้วแต่จะไปปิด
บางหรือว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มี
โทษนะปรับไม่เกิน สองพัน บาทกันเลยทีเดียวความผิดอย่างนี้เนี่ย
ทะเบียนกราฟิก แบบที่เป็นทะเบียนประมูลอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นคือ
เนี่ยบางทีไปทำแล้วมันไปบังไอ้ส่วนที่มันสำคัญอย่างเช่นตัวทะเบียนรถหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจคำนี้ไหม
เวลาทำผิดหรืออะไรเวลามองแล้วมันมองไม่รู้ เรื่อง ทุกวันมันใช้ กล้องส่องถูกต้อง
มันใช้แบบว่ามันใช้แบบเวลาตามผิดกฎจราจร ใช่อย่าง

เดียวนะเขาถือว่าเป็นของปลอมนะมีโทษจำคุกเนี่ยตั้งแต่หกเดือนไปจนถึง
ปี ปรับเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทไปจนถึงหนึ่งแสนบาทกันเลยทีเดียวนะก็ให้ระวัง
เอาไว้เท่านั้นเอง อ้าวโอเคนะครับ พักกันก่อน เบรกเหรอ เดี๋ยวช่วงหน้าจะยาว ฉันมีรูปอยู่แต่ไม่รู้ใคร เดี๋ยวเอาของจริง
ดูเลยพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ กลับมาก่อนไปข่าวอื่นรู้สึกว่ามันก็เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
มันเป็นประเด็นที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
คือเนี่ยบัตรที่คุณหนุ่มถืออยู่เนี่ย
แค่จุ่มลงน้ำขอแกะนะ แค่จุ่มลงน้ำเอาการ์ดเนี่ยจุ่มลง แกะ
เป็นอย่างนี้ ฟังก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อธิบายก่อน ก็ทุกคนก็จะลุยๆอธิบายมาดี
เขาก็บอกว่าแค่จุ่มลงน้ำแล้วเนี่ย

นะได้สารพัดปรากฏว่าคนเนี่ยแห่สมัครสมาชิกเนี่ยถือว่าเป็นโรคเหมือนยาสามัญประจำบ้านไปแล้ว อีกแค่การ์ดใบนี้จริงๆแล้วทำไมคนถึงเชื่อว่ามันเป็นยาสามัญประจำบ้านนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยตามข่าวเมื่อวานนี้เรานำเสนอกันไปเนี่ยขายอย่างต่ำเนี่ยใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หอืม อืมถึง หนึ่งพันห้าร้อย นึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะฮะซึ่งเขาบอกเลยว่าซื้อขายต่อได้เงินเพิ่มวอนหน่วยงานรัฐเนี่ยช่วยตอบ
แบบว่าช่วยช่วยตรวจสอบให้หน่อยเรื่องนี้
คือวิธีของเขาคือบางคนบอกเอาจุ่มลงไป
เอาจุ่มลงไป บางคนบอกวางกับน้ำอย่างเงี้ย จุ่มลงไป

อยากจะรู้ว่าอีบัตรบัตรเดียวเนี่ย
มันจะมีอะไรวันนี้คุณเตรียมเตรียมเตรียมอะไรมาตรวจคุณหนุ่ม

เอออ่าไม่อันนี้เขาจะมีเป็นเครื่องตรวจอันนี้

นะเขาบอกว่าให้ลองตรวจของเขาดูอันนี้

คุณเอาบัตรของคุณก่อนเอาบัตรของคุณมีไหมคุณมีบัตรไหมมีบัตรเอทีเอ็มไหม

เดี๋ยวผมจะบอกอธิบายให้ฟังมันคืออะไร

มันก็จะอ่านค่า เขาก็จะอ่านค่า

ขึ้นมา เป็นศูนย์ ศูนย์ คือหมายถึงว่ามันไม่มีประจุไฟฟ้า ศูนย์บาท

ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเออมันได้ยินเสียง

คุณดูการ์ดสองใบเนี่ยค่าประจุไฟฟ้า

ไม่รู้อาค่าตรงเนี้ยมันคือค่าที่แบบว่ามัน

มันมีข่าวแพร่ว่อนนะฮะ

เข้าไปโฆษณาชวนเชื่อให้ชาวบ้านหลายหมู่บ้าน
ในอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นเนี่ย

แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกเพื่อจะได้
ใช้สิทธิขายสะบัดสมาร์ทการ์ด
ดังกล่าวเพื่อต่อโดยทางบริษัท ไหว้ด้วยคือ

สามารถใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้
เพียงแค่คุณนำบัตรไปแตะบริเวณที่ปวด
มันจะเป็นอย่างนี้บัตรมันจะเป็นกลมอย่างนี้นี่นี่คุณดูนะ มากำลังปวด
อยู่พอดีเลยมาแปะสิ นี่บัตรมันจะเป็นกลมอย่างนี้นะฮะเขาบอกให้
เอาน้ำเนี่ยวางบนบัตร เราจะวางตรงนี้พอดีนะฮะแล้วก็อัน
นี่คือวิธีที่หนึ่งหรือแอนเด่นเนี่ยคุณสามารถอย่าเพิ่งเอา
วางไว้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็ให้เอาบัตรเนี้ยจุ่มไปในน้ำ แล้ว วางนานแล้ว อ๋อจุ่ม
ก็นำมาดื่มสามารถแก้อาการปวดได้ ซึ่งนะฮะเขาบอก บัตรไม่พังเหรอ
มีชาวบ้านหลงเชื่อไปกว่ายี่สิบคนพากันซื้อสมาร์ทการ์ดราคา
เนี่ยตั้งแต่พี่หนุ่มบอกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทผู้สื่อข่าวทาง ถึง พันห้า
ไทยรัฐทีวีก็ไปดูตั้งแต่เมื่อวานเราติดตามข่าวนี้กันนะ
แต่เมื่อวานนะครับก็ไปดูว่าทราบว่ามีการนัดซื้อบัตรสมาร์ทการ์ด
กันที่หมู่บ้านสา นี่ คุณดูนี่เขาไปแตะกันอย่างนี้เลยที่หมู่บ้าน อันนั้นแปะ นางแปะ
สาราดินนะฮะตำบลศรีสุสำราญอำเภออุบลรัฐจึงพากันไปตรวจ
สอบนะฮะจึงพากันไปตรวจสอบข้อมูล เนาะก็ว่ากันไป กำลังปวด เส้นตรงนี้
อยู่พอดี ชาวบ้านที่เราที่ที่เรานำนำมากันเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่ายังไงคุณรู้ไหม
หลังจากฉันใช้บัตรพลังงานนี้ไปอาการปวดก็ยังมีอยู่นี่ แล้วไง อาการปวดบางคนก็บอกก็ยังมีอยู่
ปกตินี่แต่น้ำในหูจากเมื่อก่อนน้ำในหูมันจะออกแต่คราวนี้น้ำในหูไม่ไหล
ออกมาแล้วส่วนตัวจากที่ได้ใช้บัตรชาวบ้านเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาเชื่อเขาเชื่อกันนะ
เขาบอกว่าช่วยบรรเทาอาการปวดได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกกรณีซื้อขายบัตรสมาร์ทการ์ด
บัตรพลังงานดังกล่าวนะฮะไม่ได้มีเฉพาะในหมู่บ้านสาราดินเท่านั้น
หมู่บ้านอื่นใกล้เคียงก็มีการซื้อบัตรแล้วก็เชิญชวนให้สมัครเป็นสมาชิก
เขาเอาไปแถมนะฮะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเขา
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกชาวบ้านเนี่ยเอาไปลองใช้แล้วก็บอกว่า ดีแล้วก็เอาไปขายกันเองดีขึ้น
เขาว่าอย่างนั้นนะปรากฏหลังจากนั้นเขาก็เอาเอกสารมาให้เราดูนะฮะว่าเอกสารพวกนี้มันมีอะไรบ้าง
ปรากฏฟังนะฮะเอกสารเนี่ยมันบอกมาเลยว่าในนี้เนี่ยนะครับ

เทเนียมนะฮะเซอร์โคเนียมนะมีซิลิคอน มีดีบุกแมกนีเซียมยู
เนียมกำมะถันอลูมิเนียมตะกัว สารตะกั่วนะ นี่ไงอิตเทรียมโซเดียม แล้วชาวบ้านกินไปได้ยังไง
โพแทสเซียมเหล็กสังกะสีฟอสฟอรัส คือมันเป็นกัมมันตภาพรังสีอะ เนี่ยแหละฮะมันถึง อยู่มันอยู่ในไอ้นี่แหละ พี่จะดื่มไหมล่ะ เออ

ไอ้พวกนี้แขวนไปกับตัวเยอะอยู่กับตัวเยอะไม่ดีนะฮะ
มันเป็นกรรมภาพรังสีแล้วมันก็จะเข้าไปสู่ร่างกาย
มีสิทธิ์ที่จะทำให้เป็นมะเร็งได้
ชาวบ้านทั้งหลายฮะวันนี้คุณหายปวดกันแต่เสี่ยงเป็นมะเร็งนะฮะ
ไอ้หายปวดมันไม่หายหรอกผมว่า ก็คิดกันไปเอง ไม่หายแล้วพี่หนุ่มกินไปสองแก้วอะ เรียบร้อยเรียบร้อย ก็นั่นไง ก็นั่นไง เออ
เดี๋ยวต้องไปฉายแสง
นะครับ คือเขาบอกว่าไอ้พวกสารรังสีพวกนี้นะฮะมันจะอยู่ด้านในของการ์ดนี่ประกบมาแบบนี้ นะฮะ เนี่ย ต้องไปเช็ค ต้องไปฉายแสงแล้วเนี่ยไง

เครื่องพวกนี้ไปตรวจปุ๊บมันก็จะมีขึ้นมา

ไม่ได้เป็นคนขาย

เอาไปใช้วิธีจุ่มน้ำกินกันเองนู่นนี่นั่น

คือเรื่องนี้คือตำรวจต้องไปเอามา

จริงแล้วมันคืออะไรและเป็นยังไง

หรือว่าใครคิดว่าเอาไปใช้แล้วมารักษาโรคได้

มันมีพวกสารกรรมตภาพรังสีต่างอยู่ในนี้
เอาไปจุ่มน้ำกินไม่ดีนะ

ห้อยคอแทนพระนะเนี่ยไอ้บัตรเนี้ย

ขนาดเราสองคนยังโดนหลอกเรื่องกระติกน้ำ
เธอด้วย ก็อย่างเงี้ยเมื่อก่อนฉันกับกัญชัยก็จะไปซื้อกระติกน้ำเพื่อที่จะเอาสร้อยนอนหลับกันไงเธอเมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับกันไง

ขนาดพวกเราอะยังเป็นพิธีกรเรายังโดนหลอกเลย เออ
คือเพราะฉะนั้น บอกเลย ว่า บางทีเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นการเล่นกลนะฮะเวลาที่แบบไปตรวจพิสูจน์เอาไอ้เครื่องไอ้ไอ้ไอออนตัวนี้ไปเทสดูแล้วมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับWorld Peace เธอก็เป็น โดนด้วย
อย่าไปใช้นะมัน อันตรายนะฮะ ไม่เอาอย่าไปอย่าไป

เนี่ยวันนี้ผมซัดไปสองแก้วทดสอบ

ตอนแรกไม่รู้ไง ไหนๆแล้วพี่
จ่าพิชิตดราม่า จ่าพิชิตบอกเลยบอส

พี่ก็ไม่ได้อยากทรมานอะ ขอให้พี่เข้าโรงพยาบาลแบบทำศัลยกรรมดีกว่าวะ นั่นไง

โอเค สรุปแล้ววันนี้นี่เราเอามาให้ดูกันสดๆแล้วนะฮะมันเป็นอย่างนี้
ก็คือเขาขายผลิตภัณฑ์อื่นอยู่แล้วอันนี้คือของแถม
เขามากรุงเทพเขามาคุยกับผมไง
แล้วปรากฏว่าทางทหารกับทางนักข่าวที่ที่

คิดว่าเขาเนี่ยหนีไปงัดบ้านแล้ว

งัดออฟฟิศแล้วนะฮะใช้เข้าไปดูแล้วเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ที่วันนี้เข้าบ้านที่แบบมีที่คิดว่าเขาหลบหนีใช่ไหมคะ ไม่ ใช่

ได้หรอกก็เพอร์เจอร์ก็บอกแล้วไง
แค่อ่านขึ้นมาแป๊บนึงยังแบบว่าไม่เชื่อเลย
แล้วแกจะให้ฉันกินไปเพื่ออะไรวะ

เขาบอกเอาไปแตะถังน้ำมันน้ำมันจะไม่กินรถรถจะไม่กินน้ำมัน
แตะไอ้มิเตอร์ไฟ

ตัดทิ้งเลยดีกว่าไหม

เดี๋ยวจะเอาไปยืมทำรายการอื่นด้วยนะ

เอ้าเราไปกันหน่อยแล้วกันอันนี้ก็ว่ากันไป
วันนี้พบเต่าเผือกสีทอง เต่าเผือกสีทองเนี่ยเขาบอกว่าตามคำอธิษฐานเลยคุณหนุ่มกัญชัย เต่าเผือกอะไรอีก
ชาวบ้านเนี่ยแห่ตีหวยกันสุดฤทธิ์เลยชาวบ้านเนี่ยพบสัตว์ประหลาดนะฮะ
เขาบอกว่าสัตว์เนี่ยแปลกประหลาดผิดธรรมชาติเนี่ยที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีเนี่ย
มีคนพบเต่าเผือกตัวใหญ่นะมีรูปรายตามกระดองคล้ายกับพระพุทธรูป
คุณดูดีสิเป็นพระพุทธรูปนะเป็นเหมือนแบบพระสมเด็จคุณหนุ่มดูสิเหมือนพระสมเด็จไหม
เหมือน เหมือน เหมือนป่ะ จริงไหม เนาะบนกระดองเนี่ยหลายแห่ง นะฮะหลังจากที่แจ้งผู้สื่อข่าวทางไทยรัฐของเราเนี่ย
เดินทางไปยังบ้านเลขที่ดังกล่าวก็พบนะฮะคุณนัทธมนต์อาสาอายุสี่สิบสามปี
แล้วก็ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านกำลังนั่งล้อมวงคุณหนุ่มนั่งล้อมวงรอบ
นี่นี่นี่เต่านะ คือยังมีชีวิต เธอตกใจเจอเต่าใช่ไหมนะฮะฉันตกใจตรงที่ชาวบ้านนั่งล้อมวงกันอยู่นะ
เขาบอกว่าเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตนเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างออกจากบ้าน
ตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่งเพื่อที่จะไปรับแฟนที่ทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งแถวคลองลัง
นิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ศรีมหาโพเนี่ยห่างไปประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตร
ขณะที่ขับรถไปตามทางนั้น ตัวเองก็มองเห็นเต่ากำลังเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
จึงจอดรถแล้วก็จับเต่าตัวนั้นเป็นเต่าเป็นเต่างับนะแต่เป็นเต่างับเป็นไงว่าเต่า
งับคืออะไรวะ เต่างับเป็นเต่าตัวเท่าฝ่ามืออะไร ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นเต่างับ งับอย่างเงี้ย
ผมขอดูที่เป็นภาพภาพที่เป็นเหมือนกับพระสมเด็จหน่อยสิ จะโชว์จะโชว์กระดองเต่าพระสมเด็จ เต่างับเนี่ยนะฮะ
เปิดหน้าเต่ามาให้ดูซะงั้น นะตัวเองจึงตั้งใจอธิษฐานในใจว่า วันนี้วันที่ตัวเองเจอเนี่ย เป็นวันเกิดด้วย
เป็นวันที่เจอเต่าจะได้เป็นวันเกิดของตัวเองด้วยขอให้เจอแต่สิ่งดีขอให้มีโชคมีลาบขอให้เจอเต่าเผือกด้วยจ้ะจะเลี้ยงไว้
จากนั้นจึงเอาเต่าตัวนั้นติดรถไปด้วยเพื่อที่จะเอาไปปล่อยวันต่อมา เขาไปอธิษฐานใช่ไหมว่าขอให้เจอเต่าเผือก
วันต่อมาจึงเอาเต่าสีดำตัวนั้นที่ตัวเองเจอวันเกิดตัวเองเนี่ยไปปล่อยที่วัดแห่งหนึ่งในแหล่งน้ำธรรมชาติ
กระทั่งวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนขณะที่ตัวเองเนี่ยขับรถพ่วงไปรับสามีก็เห็นเต่าตัวหนึ่งใหญ่ ความน้ำหนักประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลอะ นะ อืม
เท่ากับสองฝ่ามือเราอะ คานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่กลางถนนตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรคิดว่าเป็นเต่าธรรมดา อืมอืม
แต่พอจอดรถเห็นว่าเป็นเต่าเผือกอย่างที่ตัวเองอธิษฐาน ตัวเองไปอธิษฐานตอนที่ไปเจอเต่าดำ
และอธิษฐานวันเกิดว่าขอให้ตัวเองเจอเต่าเผือก ก็ ผ่านไปสี่วันก็เจอ แล้วยังไง เจอจริง
ก็เลยเรียกว่าเป็นเต่าสีทองอุ้ยเขาเชื่อว่าเป็นราวปฏิหารนับว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นเต่าเผือกตัวนี้
เป็นสีเหลืองหรือสีเผือกที่น่าแปลกใจนะฮะกระดองเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายองค์พระพุทธรูปพระสมเด็จเจ็ดชั้น ห้าแถว นี่ไง ใช่
แถวตัวเองถามว่ารู้สึกประหลาดใจไหมนะเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติก็ต่างบอกเฮ้ยเกิดมาในชีวิตไม่เคยเห็นเต่าเผือกแบบนี้มาก่อนเลยนะ
แล้วก็เขาบอกว่าเคยเห็นว่าวันนี้แม่ว่าสามีบอกให้เอาไปปล่อยแต่ตนก็บอกเออเอาเถอะไหนๆเขามาให้เราเราไปอธิษฐานไว้ตอน วันเกิด ว่าขอให้เจอเต่าเผือกแล้วก็เจอเนี่ยก็จะขอเลี้ยงไว้ อืมอืม
เชื่อว่าเต่าตัวนี้จะนำโชคนำลาบมาให้คนในบ้านอย่างแน่นอนตนจะเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านตลอดไป
ผมหาไม่ออกคุณเห็นไหม
หนุ่มมึนข้าง บ้านอ่านหน่อย อืม ทำไมอยู่ๆมาโยนให้ฉันน่ะ หมาเหมืออะไรวะ อ่ามีผู้สื่อข่าวเขาบอก
มีผู้สื่อข่าวรายงานมานะในโซเชียลอันหนึ่งให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ
เรื่องราวของจากเจ้าเจ้าของหมาเนี่ยนะที่เรียกรอยยิ้มแล้วก็ความฮาเนี่ยจากหมา
คนรักหมาได้ทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคำถามของชายคนหนึ่งเนี่ยที่ทักไปหา
ของหมาเนี่ยเล่าว่าอย่างนี้นะข้างบ้านเนี่ยจะให้รับผิดชอบลูกหมาที่เกิดมา
เพราะว่าหมาของผมเนี่ยไปทำหมาของเขาท้องแต่ว่าหมาผมเนี่ยทำหมาเขาท้องในเขตบ้านผมนะครับ
คือรั้วบ้านติดกันมีต้นชะอมกั้นแล้วหมาเขาเนี่ยยืนให้ท่าหมาผมก่อน
เหรอรู้ได้ไงวะแต่เขายืนในรั้วฝั่งเขานะหมาผมก็ยืนในรั้วฝั่งผมแล้วไง
และเขาก็ติดกันระหว่างบ้าน คืออยู่บ้านผมก็คือหมาผมหมาเขาก็อยู่บ้านเขา
แล้วก็ติดกัน นะฮะ แล้วอย่างนี้จะ ผมรับผิดชอบได้ไงอะ ก็คือหมายถึงว่ามีการผสมพันธุ์กันอะหรือติดสัตว์นี่แหละ
ใช่ป่ะดังนั้นงานนี้เนี่ยทางแอดมินรักหมาจังเนี่ยก็เลยได้ให้คำแนะนำอย่างนี้ว่า
ต้องรับผิดชอบเพราะ จุจูของหมาคุณเนี่ยนะคะตอนผสมเนี่ยมันยื่นเข้าไปในรั้วบ้านเขา
อะไรวะ บ้าบอแถมนะมือก็ต้องไปจับเอวหมา อ๋อตอนที่มันเริ่มต้นใช่ปะ
แล้ว มือที่ ขาของหมาเนี่ยมันก็ไปเกาะอยู่ที่เอวหมาตัวเมีย แล้วก็ ยื่นไปในบ้านนั้น ก็เลยยื่นไป ในบ้าน
พร้อมจุจูเนี่ยมันก็ไปอยู่ตรงบ้านเขาด้วยมันเป็นการล้ำเขตดังนั้นไอ้หมาตัวผู้เนี่ย
คุณเป็นเจ้าของหมาตัวผู้ต้องไปรับผิดชอบหมาตัวเมียซึ่งกำลังจะมีลูกอยู่
แค่นี้เหรอ สนุกไหม จริงๆว่ามันเป็นปัญหานะถ้าเกิดเขาไม่ทำหมันเนี่ยหมาเจ็ดแปดตัวเงี้ยใครเลี้ยง
ใครจะใช่ อืมก็ช่วยกันเลี้ยงดิหนุกดีก็ไหนเป็นคนรักหมาไม่ใช่เหรอคะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
พอใจที่จะเลี้ยงแค่ตัวเดียวไงคุณแม่ถ้าตัวเดียวเขามีค่าค่าข้าวค่าน้ำไหวแต่เจ็ดแปดตัวเขาไม่ไหวไง
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าบ้านบ้านบ้านตัวผู้ก็ต้องไปถามตัวเองก่อนว่ารักหมาจะเอาไหมล่ะถ้าเอาก็เอามาสิไม่เห็นเป็นไรเลยของนี้มันหาทางออกได้ง่ายจะตาย
มีสิบตัวแล้วคุณแม่ทำไมอะ สิบตัวก็เอ้ารักหมาไหมล่ะถ้าสมมุติว่าฉันเนี่ยเป็นคนรักหมาแล้วหมาของฉันเนี่ยไปทำของเขาท้องเนี่ย
ลูกเลยเหรอเลี้ยงตัวเดียวไปตลอดเวลาให้มันแกยังต้องมีประสบอีนี่ก็ยังต้อง

อันนั้นน่ะมันคือหมาจรจัด

มาร์ทการ์ดช่วยคุณได้ เราจะเบรกนะเราจะเบรกสมาร์ทการ์ดช่วย เรื่องอะไร

ไม่เอาอันนี้ถ้ามันตั้งไปแล้วกลัวมาก
เหรอสมาร์ทการ์ดช่วยคุณได้
ช่วงหน้ากลับมากันต่อกับณเดชน์ฮะ
สำหรับคลิปวิดีโอสุดฮาเมื่อมีกลุ่มแฟนคลับเนี่ยเข้าขับรถ
เจอกับพระเอกซุปตาณเดชนคุกิมิยะเนี่ยโดยบังเอิญแถวย่านอาเซเอ
ขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังเดินทางไปเล่นฟิตเน็ต
ฟิตเน็ตนี่ดาราเล่นกันเยอะมากเลยอะ
โดยล่าสุดเนี่ยเมื่อหนุ่มณเดชน์ บรรดาสื่อก็แบบว่าไม่พลาดที่จะสอบถามความรู้สึก
โอ้โหโอ้โห นี่คือเห็นณเดชน์ใช่ไหม นั่นไงณเดชน์
เขาขับตามใช่ไหม หรือเปล่า
นั่นไงอะ หล่อ มากหล่อ มาก หล่อ มาก

คุณสามารถเจอดาราที่แบบเดินข้างถนนได้จริงๆก็เนี่ยแหละ
จริงๆเนาะสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยถูกแชร์ไปในโลก
โซเชียลเราทราบตอนไหนว่ามีแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดขนาดนั้นผมได้ยิน
เสียงตั้งแต่ตอนที่เขาขับรถเข้ามาใกล้แล้วครับณเดชน
ก็บอกรู้เพราะเขาขับรถเข้ามาใกล้เนี่ยแต่ตอนนั้นไม่
ทราบว่าเขาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วยก็น่ารักดีอยากให้เล่า
โมเมนต์หน่อยมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นผมกำลังเดินของผมไป
เรื่อยนั่นแหละก็แค่หันมาดูรถเฉยแต่เพราะว่าผมจะ
เดินผ่านเนื่องจากค่อนข้างกังวลเรื่องรถนิดหน่อยซึ่งเอา
จริงนะครับผมเองก็ต้องขอบคุณเสียงกรี๊ดด้วยเหมือนกัน
มันเป็นการช่วยเตือนสติเนาะ ตอนนั้นจะถอยหลังมาพอดี เราทราบ
ไหมว่าเขาได้ถ่ายคลิปเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นครับผมไม่ทราบว่ามี
คลิปแต่พอมาทราบอีกทีก็ตอนเย็นแล้วก็ตอนที่มีคนแชร์
กันเยอะพอสมควรเนี่ยจังหวะที่ได้ยินเสียงคนกรี๊ดเนี่ยเรา
ตกใจหรือเปล่าเขาบอกว่าตกใจอยู่เหมือนกันครับ แหมที่จริงแล้ว

ไปกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยปั้นจงปั้นจันอะไรก็ไปเล่นที่นี่กันหมดเลย

เอาไปเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องต่อไปนะฮะจะพาคุณผู้ชมไปดูแลผิวหน้ากันบ้างนะครับ
เดียว แล้วก็หลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าควรจะต้องใช้สกินแคร์แบบไหน
ถึงจะเหมาะกับผิวของเราเพราะบางคนผิวเนี่ยมันรูขุมขนกว้าง
บางคนมีริ้วรอยร่องลึกนะฮะบางคนผิวหน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะครับ
วันนี้เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์นี้ฮะเซรั่มบำรุงผิว
ให้ทุกสภาพผิวครับ ไปดูอันแรกฮะขวดแรกนะคะ
เป็นเซรั่มซับมัน เบลอผิวแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขน
ตัวนี้เหมาะมากสำหรับสภาพอากาศของประเทศไทยมากค่ะ
เพราะใครที่สภาพผิวหน้ามัน
รูมงขนกว้างใช่เลยอันเนี้ยทาปุ๊บผิวก็จะเรียบเนียนปั๊บ
ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ครับนะฮะคือมาต่อกันนะฮะที่
เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำนี่นะฮะที่คุณแองจี้ถืออยู่เนี่ยนะครับ
จึงช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนเพิ่มความกระจ่าง
ใสให้กับผิวหน้าด้วยอนุพันธ์จากวิตามินซีทำให้ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ
แล้วก็ความหมองคล้ำบนใบหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติจริงนะครับ
ตัวนี้มันเด็ดยังไงพี่หนุ่มรู้ไหม มันจะช่วยฟื้นฟูนะฮะผิวเวลาอ่อนล้าไม่รู้ครับ
แล้วก็ร่วงโรยเนี่ยถ้าสมมุติผิวคุณแบบโอ้โหรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ไหวแล้วเนี่ย
จะทำให้กลับมาชุ่มชื่นได้อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรด้วยคุณสมบัติของวิตามินนะฮะ
ซึ่งช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นบนชั้นผิวทำให้ผิวแล้วนะอิ่มน้ำ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะดูกระชับไม่ย้วยไงอันนี้แหละสำคัญที่สุด
ทั้ง สาม สูตรนี้มี สอง ขนาดให้เลือกด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็จะมีขนาดปกตินะฮะสามสิบมิลลิลิตรนะฮะราคาหกร้อยเก้าสิบบาทหาซื้อได้เลยนะครับ
น่าใช้มาก อนุโมทนาบุญกับน้องต่อเนาะเป็นพระที่แบบสง่าแบบจริง ๆ เลย

จากหนังเนี่ยนะฮะไม่ใช่ฉากฉากดังจากในหนังเออนะฮะ
ตอนนี้เขาเปิดให้คุณเช่าได้นะฮะคุณผู้ชม เนี่ยนะสำนักข่าวต่าง
ประเทศได้มีการรายงานนะครับบรรดาแฟนภาพยนตร์
ซุปเปอร์ฮีโร่เรื่อง Avengers Endgame นะครับ
ต่างรู้สึกตื่นเต้นนะฮะที่จะได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดกับ
เรื่องราวในจักรวาลนี้เพราะว่าจะได้สัมผัสถึงตัวละคร
แบบส่วนตัวสุดสุดเพราะเจ้าของบ้านที่ใช้เนี่ยนะฮะ
เป็นฉากถ่ายทำเนี่ยนะครับนี่นี่เขาเปิดบ้านนี้ให้ได้พักอาศัยผ่านแอปพลิเคชันชื่อดังกันแล้วตอนนี้นะฮะ
มีลักษณะเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านไม้ขนาดหลังกำลังพอดี
เหมาะกับที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับคนในครอบครัว
ก็ล่าสุดนะฮะมีคนพบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถูกนำมาลงเอาไว้นะฮะ
เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับจองห้องพัก
ในลักษณะยืมให้เช่าบ้านดังระดับโลกเนี่ยนะฮะ
ทางนี้เจ้าของบ้านชื่อว่าเอ็ดนะฮะเขาบอกบรรยายข้อมูลของบ้านหลังดังกล่าว
เป็นบ้านที่เหมาะกับแขกหกคนประกอบไปด้วยสามห้องนอนสามห้องน้ำสี่เตียงนอน
ตั้งอยู่ริมทะเลสาบโดยบ้านหลังดังกล่าวนะครับ
ตั้งราคาเช่าเริ่มต้นที่คืนละสามร้อยยี่สิบดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณแค่หนึ่ง หมื่นบาท หมื่นกว่าบาท
เออก็ไม่ได้แพงนะ วันละหมื่นนึง วันละหมื่น
ที่ผ่านมานะครับมีคนนั้นเดินทางไปเช่าบ้านหลังนี้พักผ่อนอยู่เป็นประจำนะฮะ
แล้วก็ยิ่งมีอัตราจองที่หนาแน่นยิ่งขึ้นหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวนั้น
ฉายออกไปส่วนหนึ่งก็มาเพื่อที่ตามรอยเหล่าซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ
เนี่ยครับ อะโอเคฮะบ้านสวยเนอะเราอีกหนึ่งนาทีฮะ
เราขออนุโมทนาบุญกับพระต่อหรือนะคือพระเอก
ตอนนี้ต้องเรียกว่างานรุ่งจริงแล้วก็ ถือว่าสุดตรงนะ
นางไปบวชแบบว่าไม่บอกใครมาก่อนเลยนะฮะพระเอกหนุ่มชื่อดังน้องต่อธนภพเนี่ย
จะขอบวชศึกษาพระธรรมแล้วก็ทดแทนพระคุณพ่อแม่อย่างเงียบ
ล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนักแสดงหนุ่มก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเงียบๆ
ก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกัน
สำหรับฉายาน้องคือพระกิตติยาโนแปลว่าผู้มียานเป็นเกียรติ
แล้วก็หลังจากที่ศึกษาพระธรรมครบกำหนดเรียบร้อยแล้ว
พระต่อจะขอกลับมาทำงานวงการบันเทิงรู้สึกจะมีละครอีกเรื่องหนึ่ง
ก็จะกลับมาเริ่มถ่ายประมาณต้นเดือนสิงหาคมเลย
อนุโมทนากับน้องต่อนะ ถูกค่ะ